ข่าวนี้ห้ามพลาด
สะเทือนอีกวงการพระเหลืองพระลูกวัดฉุนเตะรองเจ้าอาวาส
หงายหลังติดตามได้ในคู่กัดสะบัดข่าว
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณดาวครับผม

โมงครึ่งวันนี้พบกับผมก๊อฟทัศนัยและคุณดาว

ข่าวสนุกสนานเหมือนเดิมแน่นอนนะคะ

ข่าวแรกวันนี้เป็นข่าวใหม่ล่าสุดเลย
เขาแชร์ในโลกออนไลน์เกี่ยวกับครูนักเรียนในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ
นักเรียนเอาโทรศัพท์มือถือมาแอบถ่ายคุณครู
ในช่วงที่คุณครู กำลังบ่นด่าว่านักเรียน
แต่เขาบอกว่าเป็นใช้คำที่รุนแรงอยู่นะ

มึงเถียงได้แต่พ่อแม่มึงนะกูยิง
กูเตือนมึงแล้วนะ กูอยากตาย พ่อแม่มึงร่ำรวยไม่เคยด่าหรอก

ลูกถึงช่วยอย่างนี้ กูจะบอกให้นะ
กูจะแก้ปัญหาแก้ไม่ตกอยู่ตอนนี้
กำลังจะดึงให้คนที่มันเจ็บพอจะฟังน่ะ
มึงไม่เรียนให้ฟังกูดูสารรูป หวีผมเล่นโทรศัพท์ บอก

มันจะถูกตีนะลูก

ทำไมโอ้แรงจังอะ
คำพูดที่ใช้ก็แรงเหมือนกันเนี่ยนะคะ
อ้าวเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะคือเป็นลักษณะคุณครูต่อว่านักเรียนในห้องเรียน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะที่ตำบลน้ำอ้อมอำเภอกันธรรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกดค่ะ
ซึ่งผู้ปกครองก็เอาคลิปนี้มาร้องเรียนเพจเจ๊ม้อยวีพลัสค่ะ
โดยผู้ปกครองบอกว่าเข้าใจว่านักเรียนน่าจะดื้อ
สอนแล้วไม่จำอาจจะไม่ตั้งใจเรียน
ขณะที่คุณครูเนี่ยนะคะก็สอนไปด้วย
แต่ทีนี้ความเป็นครูค่ะควรควบคุมอารมณ์และสอนด้วยหลักจิตวิทยา
เอาเขาว่างั้นเพราะว่าเด็กวัยนี้กำลังดื้อแหละ

เนี่ยคือก็พูดแรงอะนะนะฮะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ศรีสะเกดนะคุณผู้ชม
อย่างที่บอกไปโรงเรียนที่อำเภอกันทะลักษณ์นะฮะ
บอกว่าคือก็รู้นะนักเรียนดื้อแหละนะฮะ
สอนแล้วอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่ครูอยากจะให้เป็นนะฮะ
ขณะที่ครูสอนนะฮะแต่ว่าทำไมคุณครูควรจะควบคุมอารมณ์

เพราะเด็กวัยนี้เขาต้องการเรียนรู้นะ หัวเลี้ยวหัวต่อ ค่ะ
แล้วถ้าเกิดคุณครูพูดอย่างนี้แล้วเด็กเขาจะเชื่อจะฟังไหม
ทีนี้ชาวเน็ตเขาก็ดูคลิปนี้แล้วนะคะ
เขาก็คอมเมนต์ไปแล้วค่ะเขาบอกไม่ไหวอะครูแบบนี้
คำพูดคำจาอย่าเป็นครูเลย

บางคนบอกว่าควรควบคุมอารมณ์ด้วยนะ

ให้เขาสอบแล้วคุณครูอาจจะอยากจะชี้แจงอะไรก็ชี้แจงไม่ได้ละกัน

เพราะว่าเราเห็นแค่คลิปจากฝั่งนักเรียนเพียงฝั่งเดียว

จากวงการในโรงเรียนวงการของครูไปแล้ว
มาที่วงการผ้าเหลืองพระสงฆ์กันหน่อย

ขนาดนั้นอะไรจะโหดขนาดนั้นอะไรจะตะบะแตกขนาดนั้น

พระลูกวัดเตะก้านคอหงายเงิบเลย

ทีหนึ่ง

คุณเทียนชัยห้ามคุณเทียนชัยห้าม
มันไม่ใช่แล้วเนี่ย สลบไปเลยนี่วะนะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นในวัดเหล่าขวัญจังหวัดกาญจนบุรีครับ
พระที่เป็นฝ่ายก้านคอไปนี่เป็นพระลูกวัดชื่อว่าพระธนพัฒน์
ส่วนฝ่ายที่โดนก้านคอไปเป็นรองเจ้าอาวาสพระรุ่งเรืองอายุสี่สิบปีแล้ว
เหตุการณ์ที่เห็นในคลิปนี้นะนี่วันที่ขึ้นที่หน้าจอชัดเจน สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมานี่เอง
นะฮะหลังจากเกิดเหตุนะพระรุ่งเรืองโอ้โห
โดนเข้าไปที่หน้าเต็มแทบสลบเลยก็ต้องไปรักษาตัว
มีบาดแผลที่ศีรษะที่คอแผ่นหลังคือบอบช้ำเลยอะนะฮะ
ท่านก็พูดได้อยู่นะท่านบอกว่าโอ๊ยกำลังกวาดใบไม้อยู่ที่ลานวัดนะ
นะแล้วก็ไปนั่งพักเนี่ยพระธนพัฒน์เนี่ยเดินเข้ามาหาเรื่อง
ถามว่ามองหน้ามีปัญหาอะไรถ้าอยากมีปัญหาเจอกันหลังเมนได้นะ
โอ้โหนี่ท้ากันเป็นเป็นวัยรุ่นเลยนะ วัยรุ่นปกติเจอกัน
แต่นี่เป็นพระลูกวัดกับรองเจ้าอาวาสนะนะฮะแต่ว่าพระรุ่งเรืองเขาไม่อยากยุ่งก็เดินหนีก็ไปนั่ง
แล้วสุดท้ายก็น่ะโดนก้านคออย่างนั้นอะ แล้วทีเนี้ยจากนั้นไม่นานนี่แหละค่ะ
อย่างที่คุณบอกคือพระธนพัฒน์เนี่ยได้เดินไปหาเจ้าอาวาสที่กุฏิ
พอออกจากกุฏิวัดกุฏิเจ้าอาวาสเดินตรงมา
หาพระรุ่งเรืองที่นั่งอยู่ใต้ต้นไม้และถามซ้ำอีกจะเอายังไง
พระรุ่งเรืองก็เลยตอบกลับไปถ้าลูกผู้ชายจริงไปตรวจปัสสาวะสิ
อ่า น่าจะถกเถียงกันเรื่องเสพยาเสพติดนั่น คือเหมือนเขา มันมันมีเรื่องกันมาก่อนหน้านี้แหละ
หลังจากพูดไม่ทันขาดคำค่ะ
พระธนพัฒน์กระโดดเลยเตะก้านคอพระรุ่งเรืองหงายท้อง
เท่านั้นไม่พอกระทืบซ้ำค่ะ โอ้จีวอนปิวทีเดียวนะฮะ
ทีนี้นะคุณผู้ชมนะเราก็ต้องไปถามพระธนพัฒน์หน่อย
เอาทำไปทำไมท่านท่านไปเตะก้านคอเขาทำไมนะฮะ
บอกว่าโอ้ผมก็อารมณ์ชั่ววูบอะผมตะบะแตกอะ
คือมากล่าวหาผมว่าผมไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมันก็ไม่ได้เป็นความจริงนะโยมนะ
แถมยังมาด่าเขาเรียกว่าด่าถึงพ่อถึงแม่อีกมันก็เหตุการณ์มันก็นานมันอัดอั้นตันใจตะบะแตกก็เลย
สักทีนึงแล้วกันอย่างนี้ มึงมันติดยาไปพระติดยา
เรื่อง ที่เกิดขึ้นนะคะ หากทางสำนักงานพระพุทธศาสนาจะลงโทษวิธีใดค่ะ พูดอย่าง นั้นได้ยังไงภาษากับ การผม ผมก็
พระก็บอกว่าเอายอมรับแต่ก็ตัวเองนะ
พูดถึงฝั่งตัวเองก็จะสู้ให้ถึงที่สุดเพราะมีพยานเหมือนกัน
ทีนี้ไปถามครอบครัวของพระรุ่งเรืองที่ถูกเตะหงายหน่อยบอกว่าแจ้งความไว้แล้วที่สพเหลาขวัญ
ตำรวจอยู่ระหว่างการออกหมายเรียกพระธนพัฒน์มาสอบปากคำแล้วก็เตรียมด้วยนะ
แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย แน่นอนสิฮะสำนักพุทธที่
กาญจนบุรีเองก็เดี๋ยวจะประสานพระปกครองท้องที่ไปตรวจสอบ
ว่ามันเป็นมาเป็นไปอย่างไรข้อที่จริง
อย่างไรไม่มีการกล่าวหาว่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรือเปล่า
ท่านเป็นถึงรองเจ้าอาวาสมันก็ไม่เหมาะสมอยู่แล้ว
อยู่ในผ้าเหลืองอะไรแบบนี้และในวัดด้วย

ก็คงต้องรอตรวจสอบกันต่อไปแต่ว่าใจเย็นแล้วกันนะครับ
เอาทีนี้มาดูเรื่องของคนหัวร้อนบนท้องถนน
รถแถวรถสองแถวหัวร้อนกันนะคะ
น่าจะไปปาดหน้ามาก่อนหน้านี้นะคะ
แล้วทีนี้รถคันสีแดงไปปาดหน้าเขาครั้งสุดท้าย

มีมีดมาด้วยถือมีดมาข่มขู่เขา

อีหยัง อีหยังของ

นี่ ว้า เอา อ๋อไม่มีอะไร อ๋อผม

ลาก ฮะ พอกูไล่
ขึ้นมาพอกูแซงไล่กูเหรอ

เนี่ย ไม่เอา
ไม่เอา ขับรถดีๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวขาดเดี๋ยวกูจะติดคุกอีกครั้งของมึงนี่แหละ โอ้โห

โอ้ยถึงขั้นฆ่าเลยนะ

เอาภาพนี้เป็นภาพเหตุการณ์ช่วง
โมงเช้าของวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ
สรรบอกว่าก็เล่าให้ฟังเลยนะบอกว่าตอนนั้นวิ่งรับผู้โดยสารอยู่
เขาก็ขับไปตามปกติไม่ได้ปาดหน้าใครไม่ได้จี้ท้ายคู่กรณี
ไม่ได้จี้ท้ายใครเลยอะเอางี้ดีกว่าบางช่วงไปเจอคู่กรณี
จอดรอผู้โดยสารที่ป้ายตัวเขาก็จะขับไปจอดอีกป้าย
จะได้ไม่ชนกัน และทีเนี้ยมันเกือบจะสุดถนนกิ่งแก้วอยู่แล้ว ครับ
ขณะนั้นผู้โดยสารลงรถหมดแล้วแล้วก็มาเกิดเหตุการณ์ตามคลิปเลยค่ะ
ปาดหน้าเขาแล้วก็ถือมีดลงมาข่มขู่
จาดเข้ามาจะชนอยู่แล้ว วงกลมสีแดงเห็นไหมเนี่ยมีดนั่นน่ะนะฮะทีนี้คุณผู้ชมล่าสุดเมื่อวานตอนเย็นนะผู้ชายในภาพเนี่ยนะคุณยุทธ
นาเนี่ยนะขับสองแถวสีแดงนะไปหาตำรวจไปมอบตัวกับตำรวจสภบางแก้วบอกว่า
คุณตำรวจในมือผมมันเป็นท่อแป๊บ มันไม่ใช่มีดเนี่ยไม่ใช่มีดเหรอ
เอาเอาท่อแป๊บที่ว่ามาดูซิ ตำรวจแหมคุณ
คุณจะไปเถียงตำรวจเขาก็มีความรู้ในการตรวจสอบร่องรอยทางนิติวิทยาศาสตร์ใช่ไหม
ตำรวจบอกว่าพันมาใหม่เลยไม่ใช่แน่

เค้นไปเค้นมายอมรับนี่ของกลางมีดเบลอเบอร์เทอร์

สุดท้ายยอมรับอะผมทำจริงแหละคุณผู้ชมนะฮะสุดท้ายก็เนี่ยฮะ
ส่วนที่ไปพูดว่าจะติดคงติดคุกคือ
เขาเคยดำเนินถูกดำเนินคดีข้อหาทำร้ายร่างกายคน
แล้วก็เคยติดคุกมาก่อนเขาก็เลยพูดอีกทีหนึ่ง

ดูภาษีแบบมีความน่ากลัวมากยิ่งขึ้น
เกือบเกือบติดคุกอีกรอบหนึ่งเหมือนกันนะ
ทีนี้ไปถามเขาให้ชัดอีกว่าอะไร

บอกว่าช่วงที่ถูกปาดหน้าเขาบอกอย่างนี้นะ
เขาบอกรถสีฟ้ามาปาดหน้าเขา

ลูกสาวห้าขวบที่นั่งมาในรถด้วย
กลิ้งตกลงไปอยู่ตรงพื้น
ลงไป โมโห โมโห เขาบอกว่าตรงนี้แหละปี๊ดที่สุด
เอ้าก็ว่าไปตามนั้นน่ะนะคะ
เบื้องต้นตำรวจ แจ้งข้อ กล่าวหาพกพาอาวุธไปใน เมือง มันอย่าง ของมัน เดี๋ยวนี้โอ้
ทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ข่มขู่ผู้อื่นทำให้ตกใจกลัว
และถ้าตรวจสอบพบว่ามีการขับรถประมาทหวาดเสียวเนี่ย
ประมาทหวาดเสียวก็คือปาดหน้ากันเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวจะแจ้งเพิ่มอีกหนึ่งข้อหาค่ะ
ใจเย็นใจเย็นพี่ยุทธนานะฮะเคยเข้าไปแล้วก็อย่าเข้าไปอีกดีกว่าเนอะใจเย็น
ค่อยคุยกันแบ่งกันผู้โดยสารนะฮะมาดูคลิปต่อไปนี้คุณผู้ชมเขาบอกว่า
เก้าปีแหมแค้นมาสะสมแค้นนี้ต้องชำระ เก้าปี ตั้งเก้าปีแล้วนะคุณ
แต่ที่แค้นเนี่ยลูกมีปัญหากัน
แต่พ่อเนี่ยแค้นแทนลูกยกพวกไปลุมกระทืบเลยฮะ

คนโดนลงไปกองกับพื้นแล้ว
ผู้ใหญ่หลายคนเนี่ยกระทืบเนี่ยเตะเนี่ยลุมอยู่สี่หนึ่ง

คือมีคนพยายามห้ามเขาก็ไม่ฟัง
เขาบอกสาเหตุเพราะว่านุ่มที่โดนรุม
เคยไปมีเรื่องกับ ลูกของอดีตอบตในหมู่บ้านอายุสิบหกปี

แต่ว่าพ่อเขาแค้นแทนลูกเขาก็เลยกลับมาแก้แค้นแทนลูก
เหตุการณ์ที่เห็นก็แถวหน้าร้านค้าประจำหมู่บ้าน
ที่ตำบลประคลชัยที่จังหวัดบุรีรำ

เขายอมรับว่ามีเรื่องกับลูกชายวัยสิบหกปีของอดีตอบตนานแล้ว

เขาบอกว่าเรียนกันโรงเรียนเดียวกันเป็นโรงเรียนในหมู่บ้าน
จำได้ว่าตอนนั้นลูกชายอบตขี่จักรยานเข้าไปในสนามบอล
แล้วเขากำลังเล่นบอลกับเพื่อนอยู่
ก็เลยบอกให้ออกไปให้ออกไปจากสนาม
แล้วก็ไม่ออกไปก็เลยเตะบอลอัดใส่

ก่อนที่จะก่อเหตุท้าทายกันเนี่ย
เขามีการคือลักษณะท้าทายกันมาก่อน
มาเจอกันสิ มาให้มาตัวตัวไง แต่อดีตอบตซึ่งเป็นพ่อค่ะ ตัวตัว ตัวตัว
ของหนุ่มสิบหกเนี่ยพาพวกมาช่วยลูกของตัวเอง
แล้วเขาก็เลยถูกรุมตามคลิปเนี่ยค่ะเอาฟังเสียงเขาค่ะ

ค่ะ ตัวเองอายุสิบหกแล้วเขายี่สิบไงพอเห็นลูกเพลี่ยงพล้ำ
อ้าวซัดเลยลุมเลยทีนี้นะฮะ
ทีนี้เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมนายเอ็มเนี่ย
คือลูกนะอดีตนายกอบตเนี่ย
ก็บอกว่าผมก็มีบาดเจ็บเหมือนกันคุณนักข่าวผมโดนต่อยเหมือนกัน
ผมโดนในจ๊อปต่อยก็ตอนแรกกระท้ากันตัวตัวนี่แหละ
ก็ยอมรับคำท้าไปไปต่อยกันแต่ว่าระหว่างที่กำลังทะเลาะกันอยู่
พ่อผมเห็นพ่อผมก็เลยเข้ามาช่วย

เอาทีนี้พออ้างว่าพ่อเข้ามาช่วยก็ต้องไปถามพ่อ

พ่อชื่อว่าคุณสมชายชาญประโคนอายุสี่สิบสี่ปี
เป็นอดีตอบตเป็นพ่อของนายเอ็มนี่แหละ

หลังจากที่มีคนมาบอกว่า ลูกชายถูกทำร้าย

รีบออกไปเลยแล้วไม่ได้ออกไปคนเดียว
ไปกับเพื่อนลูกชายก็วิ่งตามกันไป
ภาพที่เห็นไม่ได้ตั้งใจจะไปทำร้าย

ยอมรับว่าภาพที่เห็นมันมีช่วงเตะไปหนึ่งป้าบ

เนอะ หลายทีทีเดียว

ฝ่ายในเอ็มอายุสิบหกปีนะเขาบอกว่า
ล่าสุดเนี่ยฝ่ายในเอ็มเนี่ยแล้วก็พ่อที่ไปรุมเนี่ย
ไปแจ้งความเอาไว้ก่อนที่สภ.ประโคนชัยเพราะเขาบอกว่าเขาถูกในจ๊อปเนี่ยทำร้ายเขาก่อน
เขาก็เลยพากันไปแจ้งความแต่ภาพที่เห็นคือในจ๊อปโดนลุมอยู่นะ
เป็นเรื่องของตำรวจในการที่จะไปสืบสวนแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปแล้วกันนะครับ
พูดอะไรก็พูดได้เดี๋ยวตำรวจจัดการนะ
เดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะคู่กัดสะบัดข่าวเอ๊ะมันยังไงนี่รอยอะไรมันเป็นรอยเล็กๆมันมาจากไหนมันมาได้ยังไง
แปลกจริงแล้วมาอยู่ตรงทางขึ้นปู่ฤษีศาลปู่ฤษี
เดี๋ยวช่วงหน้าตามต่อกันแบบชัดในคู่กัดสะบัดข่าว

ในคู่กัดสะบัดข่าวนะคุณผู้ชม
ช่วงนี้เรามีเรื่องแปลกประหลาดให้คุณผู้ชมได้ดูกัน

คือเขามีไปเจอรอยเท้าแบบเล็กอะนะ
เดินขึ้นไปบนแท่นของรูปปั้นบริษี

ไม่รู้ไปดูสิฮะเป็นรอยเท้าอะไรครับ

ยามพร้อม เขาว่าอ้าว

เห็น อันนี้ก็เห็นนี่แหละ เห็นแต่เห็นแต่เห็นแต่ตีนเป็นมนๆเลยสิเห็นแต่ตีนมนๆเลยสิ มันนี่ เออแม่นแม่นเห็นเดียว อันนี้ก็แม่นเด้

มันเป็นรอยเท้าเล็กแล้วมันมีนิ้วเล็กมนต์ยังไง
แต่ก็มีสักสองสามรอยเหมือนกันนะดิฉัน เหมือนลักษณะ
คือเดินขึ้นไปบนแท่นด้านบนเป็นรูปนี่ดูสิดูคุณดูสิคุณดูสิ
เนี่ยเหมือนเท้าเด็กหรือเหมือนมือเด็กหรือยังไง
ตอนตอนแรกคิดว่าขอโทษนะคะตอนแรกคิดว่าเป็นรอยเท้าสุนัขหรือแมว
แต่ทีนี้รอยนี้มันแปลกไปนะ
พอซูมไปมันชัดว่ามันเป็นเท้าเล็กมือเล็กนะ
เออมันก็แปลกนะคือพระที่อยู่ในคลิปท่านก็พูดเหมือนว่าท่านเห็นเป็นฤษีเดินไป

ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจริงแล้วเป็นรอยอะไรนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในวัดแห่งหนึ่งที่ตะบนนาแก่อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ
ชาวเน็ตดูแล้วก็นี่แหละค่ะ
ก็บอกเป็นรอยเท้าต่างนั่นนะ
เอาฟังหูไว้หูนะคุณผู้ชม
แต่ในคอมเมนต์ก็บอกว่าหนูนาหรือเปล่า

กระรอกไหม หรือว่ากระแต กระรอกหรือเปล่า
อ้าวแต่บางคนก็บอกปู่ฤษีนั่นแหละ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เดินเข้าสารไป
หลายคนก็พิมพ์เชื่อถ้าเชื่อก็จะบอกว่าสาธุสาธุ อ้าวปล่อยไว้ให้คิด ครับ
ก่อนนะคะว่าเป็นรอยอะไรเราเปลี่ยนอารมณ์นิดนึงไปดูความน่ารัก
ของน้องกันหน่อยไม่ว่าคลิปไหนน่ารักทั้งนั้นนะคะติดตามใน
สบัดข่าวเด็กสะบัดข่าวเด็ก
จะให้ไปดูความน่ารักของน้องคนนี้เหลือเกิน
แต่เป็นน่ารักแบบเจ็บๆใช่ไหม เจ็บแทน

คือจะกระโดดลงน้ำพ่อก็อะลูกมาลูกลงมาลูกลงมา

ก็มันโดดไม่พ้นนะพ่อ โอ้ย เจ็บแทน พ่อ
ก็ยืนอยู่นะแต่ลูกก็จำบะไปอยู่สองรอบ
หนูจ๋าไปซ้อมมาใหม่จะได้ไม่เจ็บก้นนะลูกนะ

ขอบคุณคลิปนี้ด้วยนะคะน่ารักมากจาก
เอสชาโกเปรมค่ะ

เอาหน่อย

อ้าวไหน
คุณดาวอย่ายอมฮะ
ช็อตนี้ไม่เท่าไหร่ ทำไมดิฉันดูไม่น่ารักเหมือนน้องอะ

ใครไปสอนใครไปทำให้ดูเนี่ย

น่ารักมากเลยแต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าน้องเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะ

แต่จะบอกก่อนนะว่าน้องเขาเนี่ยคลิปคอนเทนต์เขาดี
น่ารักทั้งนั้นเขาขยันทำคอนเทนต์นะคุณนะ

อ้าวนี่ฉันอ่านไม่ออกนะคะเอาไปตามแล้วกัน

อะมาถึงเจ้าตัวนี้

คุณจะบอกว่าดิฉันเป็น ดิฉันไม่ใช่นกเพนกวินนะคะ

เดี๋ยวพักพักกันหน่อยพักสักครู่เนี่ยนะคะ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูหน่อยซิว่าสาวคนนี้แอบแกล้งแฟนตัวเองได้น่ารักขนาดไหน

เอาเดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว มามามา

อยากจะให้คุณสามีคุณผู้ชายทั้งหลายดูคลิปนี้ให้ดี

คุณหลับเมื่อไหร่ความสนุกของภรรยาจะบังเกิดแบบนี้ครับ
ยังไงคะ ลูกวัวร้องไงนะ อ๋อแล้วแม่มันล่ะ
อ๋อแล้วพ่อมันล่ะ อ๋อมันร้องอย่างนี้
ทั้งบ้านเลยอะยังไงนะ โอ้ คุณ เขา
หลับ เขาหลับค่ะคุณ

ไม่ได้เขาตอบคำถามหรือว่าเป็นวัวแต่อย่างใด
แต่จังหวะมันได้นะถามปุ๊บตอบอืม
วัวมันร้องว่ายังไงนะ อืม โอ้

และช่วงนี้เราจะลาไปด้วยภาพหมาหยอกไก่นะฮะ
หมายาวไก่ก๊อกกระดาวลาไปก่อนสวัสดีครับ

สวัสดีค่ะ